ความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
หลังจากที่มีคนร้ายเข้าไปใช้อาวุธสงครามยิงถล่ม
จุดตรวจที่ลำพญาจังหวัดยาลานะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้
มีผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตถึงสิบห้าศพด้วยกัน

แม่ทัพภาคที่สี่บอกว่ารุนแรงที่สุดในรอบ สิบห้า ปีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้สิ่งที่ต้องตามกันต่อ
ก็คือเรื่องของการตามไล่ล่าจับกลุ่มคนร้าย
แต่เอาล่ะล่าสุดนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรมน.
ซึ่งก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการก่อการร้ายนะคะ
ก็เป็นคนร้ายนี่แหละที่เข้าไปสร้างสถานการณ์ค่ะ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของนายกรัฐมนตรีว่าพูดอะไรบ้างสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น

ก็บอกว่าเรื่องของความคืบหน้าการสอบพยาน

ป้อมตรวจชรบลำพญายืนยันนะคะว่าตอนนี้หลักฐานที่มีอยู่ในมือ
เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มบูคอรีหลำโซะและกลุ่มมายาโกลาเต๊ะ
ซึ่งเคลื่อนไหวในพื้นที่รอยต่อสี่อำเภอของจังหวัดปัตตานี

ส่วนกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มของนายอับดุลล้อโตเต๊ะ
กลุ่มนี้ค่ะเคลื่อนไหวในพื้นที่อำเภอกาบังบรรนังสตาแล้วก็ยหา
โดยสองกลุ่มนี้เขาจะมีการผนึกกำลังร่วมกัน
ในการปฏิบัติการถล่มจุดตรวจชรบลำพญาที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า ศพ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ ห้า รายนะคะ
ส่วนแนวร่วมในพื้นที่ก็จะมีการทำหน้าที่ให้ความช่วยเหลือพาหลบหนี
ทั้งนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ทั้งสามฝ่ายไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
ก็มีการสนที่กำลังร่วมกันนะคะเปิดปฏิบัติการยุทธวิธี
คาดว่าภายในวันสองวันนี้จะสามารถไล่ล่าตัวคนร้าย
ตัวคนคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ค่ะ สิบแปดกระบอกก็คือคนที่เข้าโจมตีนะแค่จุดจุดเดียวนะครับแต่จุดอื่นที่เหลือ อีกห้าจุดเนี่ยก็ยังมีคนร้าย ชุดอื่นปฏิบัติงานตรงนั้นด้วยนะครับในที่เกิดเหตุทั้งหมด รวมๆแล้วเนี่ยมี ผมว่าน่าจะถึงประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเชื่อว่ากลุ่มพวกนี้คือกลุ่มที่ถูกออกหมายจับ
นะครับแล้วก็หลบหนีไม่ได้อยู่ในชุมชนเพราะว่าบางจุดเนี่ยเราสามารถยึดเป้ได้ยึด มีเปลมีเต็นท์
อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่ได้นอนในที่ชุมชน นอนอยู่ในพื้นที่ป่า
ซึ่งตอนนี้คุยกับแม่ทัพแล้วครับว่าจะปฏิบัติการเชิงลุก
เพื่อพิสูจน์ทราบเพื่อเอาตัวกลุ่มนี้ให้ได้ในช่วงวันสองวันนี้ก่อน
ไฟที่เกิดขึ้นปลายด้ามขวานของประเทศไทยครั้งนี้
ถือว่าเป็นความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
แล้วก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
อีกหมวกหนึ่งท่านเป็นประธานโดยตำแหน่งนะคะ

สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่ถึงขั้น
แต่หากจะมีการประกาศใช้ก็ต้องพยายามให้เป็นช่วงที่สั้นที่สุด
เชื่อว่าเร็วนี้จะมีความคืบหน้า
ในเรื่องของการจับตัวผู้ก่อเหตุนะคะ

บอกว่าไอ้การปฏิบัติการครั้งนี้
โจมตีฐานของชรบที่ยาลาครั้งนี้
ไม่อยากให้เรียกว่ากลุ่มก่อการร้าย
แต่ก็ยอมรับนะคะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุใช้กลยุทธ์ที่รุนแรง

เพื่อให้เกิดความกดดันต่อเจ้าหน้าที่รัฐ

ดังนั้นนายกยังคงยืนยันเหมือนเดิม
ดังนั้นวิธีการที่จะไปแก้ปัญหาเนี่ยหนามยอกต้องเอาหนามบก
ก็คือยังใช้เรื่องของยุทธวิธีสันติวิธีเหมือนเดิม
พร้อมกับควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมาย
นำการพัฒนาเข้าไปสู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุค่ะ ผมคิดว่า
ไม่มีเจ้าที่คนไหนอยากจะอยากจะไปละเมิดสิทธิประชาชนใครทั้งสิ้นนะแต่ลองดูสิว่าสิ่งที่เขาทำวันนี้มันละเมิดสิทธิ ประชาชนเขาหรือเปล่าในการทำร้ายประชาชนทั้งผู้ทั้งไทยพุทธไทยมุสลิมนะไม่ใช่ไทยพุทธอย่างเดียวนะ

ขณะเดียวกันก็มีการเคลื่อนไหวว่าให้รัฐบาลเลิกโน่นเลิกนี่

งั้นก็ลองไปอยู่ในพื้นที่เขาดูที่ว่าจะทำยังไง
คุณผู้ชมก่อนหน้านี้มีรายงานนะคะว่า
เจ้าหน้าที่สามารถตามไปจับตัวผู้ต้องสงสัย
คาดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในขบวนการการก่อเหตุครั้งนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะพันเอกปราโมทพรมอินโคศกกรมนภาคสี่ส่วนหน้าบอกว่า
จากการไปสักถามผู้ต้องสงสัยรายนี้ที่ควบคุมตัวได้

ตอนนี้คุมตัวอยู่ที่หน่วยสักถามหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม
ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี
เบื้องต้นผู้ต้องสงสัยรายนี้ยังคงให้การภาคเศษ
แต่เอาล่ะแม้ว่าจะให้การภาคเศษก็คือแบ่งรับแบ่งสู้

แต่ข้อมูลส่วนหนึ่งที่ได้จากผู้ต้องสงสัยรายนี้
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะคะ
นอกจากนี้วันนี้นะคะก็มีการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่
ไปถึงพื้นที่ตำบลปากล่ออำเภอโคกโพ

เหมือนคนที่มาอาศัยอยู่บริเวณนี้

ใช่ ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้ตรวจสอบต่อไปนะคะ มาดูลาด เราก่อน